สำหรับแม่โบแวนด้าที่มีโอกาสพาลูกสาวตัวน้อยน้องมะลิไป เจอกับไอดอลอย่างลิซ่าแบ็คพิงค์ ค่ะ
คือน้องมะลิเนี่ยชอบมาก ชอบพี่ลิซ่ามากเต้น cover แทบทุกวันเลยนะคะคุณผู้ชม ใช่
ล่าสุดมีโอกาสได้เจอแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันอีกด้วย
แถมลิซ่าเองเนี่ยยังรักแล้วก็เอ็นดูน้องมะลิสุดๆเลยนะคะ
ล่าสุดแม่โบจูงมือน้องมะลิออกงานก็เลยมาเล่าโมเมนต์สุดประทับใจนี้ให้ได้ฟังกันด้วยค่ะ

ตกใจไหม ตกใจค่ะ
คุณแม่ของน้องลิซ่าเนี่ยเขาเขามีความเอ็นดู แล้วก็ต่างต่างแบบ คอยคอยดูกันผ่านโซเชียลทางคุณแม่ก็เลยแบบเหมือนแบบมากินข้าวกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็แบบพอดีน้องลิซ่าเขากลับมาเมืองไทยพอดีมาพักผ่อนที่ประเทศไทยก็เลยได้มีโอกาสที่แบบได้เจอกัน
ตอนลงอะรู้รู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีแต่ว่าตอนที่โบให้สัมภาษณ์ก็ชัดเจนแล้วนะคะชัดเจนในเรื่องของ สิทธิพิเศษกับโอกาสพิเศษมันไม่เหมือนกันเราห้ามความคิดใครไม่ได้อะค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกไปถ้าเป็นงานมีกฎกติกามีอะไรก็แล้วแต่ ลูกก็ต้องทำตามกฎ

ดูหน้าน้องเกร็งเหมือนกันนะ
แต่เข้าใจเวลาเราเจอคนที่เราชอบมากเรา
ถ้าเจอคนที่ชอบแล้วไปถ่ายรูปด้วยนี่จมูกบานมากเลยนะพี่

ซึ่งเดียน่าในฐานะที่เป็นเพื่อนเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้พูดคุยกับลิซ่าเกี่ยวกับดราม่าที่เกิดขึ้น
แต่เชื่อว่าน้องเข้มแข็งพอและน่าจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้
ส่วนตัวยอมรับนะว่าโกรธที่เจ้าของร้านใช้คำพูดถ้อยคำหยาบคายพาดพิงลิซ่า

ไม่ได้คุยเรื่องนี้กับน้องเลยค่ะแต่เชื่อว่าน้องจัดการกับความรู้สึกอันนี้ได้
ก็เห็นใจค่ะเพราะว่าแบบรู้สึกว่า น้องเขาโดนอะไรที่เยอะกว่าเราเยอะอะ
อย่างที่บอกว่าเรื่องที่เราโดนเนี่ยมันเล็กน้อยมากกับสิ่งที่เขาโดน
ทุกคนแหละถ้าเป็นเราเราก็คงกระทบกับความรู้สึกเราอยู่แล้ว
แต่ก็เชื่อว่าน้องผ่านไปได้ค่ะแต่ได้คุยเรื่องอื่นนะคะแต่ไม่ได้คุยแบบเรื่องนี้
เพราะเราก็ไม่อยากจะไปถามอะไรให้มันกระทบความรู้สึกเขาแล้ว
โกรธนะก็แบบทำไมแบบเขียนกันแบบนี้ก็
มันแน่นอนค่ะใครเห็นก็โกรธไม่ต้องแค่เดียวหรอกทุกคน
เพื่อนเดียที่ส่งมาให้ว่าทำไมเขียนแบบนี้ก็จริงก็ไม่ค่อยสมควร
เอาจริงคุณผู้ชมถ้าไม่เป็นเพื่อนก็โกรธได้
ฉันเป็นผู้หญิงพูดในฐานะผู้หญิงคนนึงถ้าโดนคุกคามด้วยถ้อยคำแบบนี้ก็โกรธเหมือนกันนะคะ
ส่วนดราม่าของตัวสาวเดียน่าเองเมื่อโดนแฟนคลับของหมากคิมเข้ามาถล่ม
ที่เห็นสาวเดียน่าเนี่ยไปโผล่ร่วมทริปเกาหลีแถมยังเหน็บแรงว่าเป็นกอขอคอ
งานนี้สาวเดียน่าไม่สนใจขอปล่อยผ่าน
เอาจริงคุณผู้ชมเข้าไปส่องให้ดีในทริปนี้นะคะ
ไม่ได้มีแค่เดียน่ามาคิมแต่เขาไปกันเป็นสิบ
คือเขาไปเที่ยวรวมกันกับแก๊งเพื่อนแล้วไม่แน่นะ

เดียน่าอาจจะเป็นคนแชะให้ก็ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นใจะเย็นนะ